มาดูเหตุไฟไหม้ใหญ่เมื่อคืนนี้กันหน่อยนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเลี้ยงไว้ตลอดเวลา
เพราะว่าเป็นโกดังเก็บของเก่า
วัสดุต่างที่เป็นเชื้อเพลิง
โอ้โห มันกองสุมกันหมดเลยนะครับ
และอีกอย่างเจ้าหน้าที่ทำงานทั้งคืนเลยคุณ
ทำไมรู้ฮะฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้
โฮต้องคอยเอามาตักตักเศษวัสดุต่างออก

เพราะว่าข้างในมันระอุด้วยความร้อน
ดับข้างบนได้ก็จริงแต่ข้างในที่เป็นของเก่าทั้งอะไร

ทำงานกันตั้งแต่เย็นเมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้เลยนะครับ ค่ะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โกดังโรงงานรับซื้อของเก่า
ในพื้นที่พันเสด็จเลขที่ สองร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งหก หมู่สี่ ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชานะครับ
โกดังคุณมีวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
กระดาษอัดก้อนและยังไม่อัดกว่า สองพันห้าร้อย ตันนะฮะ
ข้างโกดังก็มีกองพลาสติกกว่า สองพัน ตัน
ดับเพลิง ยี่สิบ คันนะฮะจากทุกหน่วยงานในพื้นที่นะฮะ
ต้องนี่เข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
ใช้เวลานานมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ไม่มีท่าทีว่าเพลิงจะหยุดไหม้เลยนะคุณนะ
เนื่องจากทั้งหนึ่งเชื้อเพลิงอย่างดี
สองกระแสลมพัดแรงนะครับ
ทีนี้นายกอบตบ่อวินได้บัญชาการอยู่ตรงนี้
อำนวยการดับเพลิงที่ไหม้โกดังร้านของเก่าตรงนี้นะครับ
ซึ่งโอ้โหคุณอย่างที่บอกไปกองกระดาษต้องฉีดน้ำ
มาตักตักขุดข้างล่างขึ้นมา
เพื่อที่จะฉีดน้ำซ้ำลงไปแบบนี้นะครับ
เพราะว่ามันเป็นกองสูงเป็นภูเขาเหล่ากาแบบนี้
หน่วยกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึงจุดบ่อวิน

เพราะว่ามันมืดค่ำแล้วเมื่อคืนนี้ก็ยังดับไม่ได้เลยนะครับ
อุปกรณ์แสงสว่างจากอาสากู้ภัยอีกหลายหน่วยเลย
เพื่อมาส่องสว่างตรงนี้นะครับ
แล้วคุณผู้ชมทั้งคืนเลยฮะ ค่ะ
ทั้งคืนต้องทำงานแบบนี้นะครับ
ลมก็กระโชกแรงมาตลอดทั้งคืนเลย
รถดับเพลิงยี่สิบสามสิบ คันนะฮะ

จะเหลือแต่ด้านล่างที่มันยังระอุอยู่
ก็ต้องคอยใช้รถแบ็คโฮลตักขุดอะไรขึ้นมา
เพื่อที่จะทำการระงับเพลิงนี้ให้สิ้นสุดให้ได้

เขาบอกว่ายังมีเพลิงมันระอุอยู่ข้างใต้อยู่เลย
กลัวมันจะแบบเหมือนกับปะทุขึ้นมา

ตั้งแต่เมื่อวานเย็นจนถึงเช้านะฮะ